สถานการณ์สิทธิมนุษยชนทั่วโลกนะครับ
พร้อมกับระบุว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องปกป้องหลักการสิทธิมนุษยชน
ขณะที่เนื้อหาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย
ของกลุ่มที่คิดต่างและการใช้กฎหมายหมินพระบรมเดชานุภาพ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
ที่เห็นอยู่นี้คือรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชน
นำมาเปิดเผยพร้อมกันทั่วโลกในวันนี้
ภายในรายงานหนากว่า สี่ร้อย หน้า
ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับสถานการณ์สิทธิมนุษยชน

ปรากฏเนื้อหาเกี่ยวกับประเทศไทยในหน้า สาม
โดยในรายงานแสดงความกังวลถึงประเทศไทย
ในประเด็นการจับกลุ่มผู้จัดกิจกรรมประท้วงอย่างสงบ

นอกจากนี้ยังกังวลต่อการเพิกเฉยของรัฐบาลทหาร
ต่อเสียงเรียกร้องของนานาชาติ

และยุติการจำกัดสิทธิ์ที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง
และการปิดปากผู้เห็นต่างโดยอ้างความมั่นคง
นายสัมภาพาเทลผู้อำนวยการประจำสำนักงาน
ให้ความเห็นต่อสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในไทยปีนี้ว่า
เคารพสิทธิมนุษยชนถดถอยลงไปมาก
ท่ามกลางการปกครองของทหารที่ฝังรากลึกขึ้น
โดยเฉพาะการปิดกั้นและปราบราม
รวมถึงการใช้กฎหมายหมินพระบรมเดชานุภาพ
เพื่อปิดกั้นผู้ที่แสดงความเห็นต่าง
ยังกังวลถึงความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เรียกร้องสิทธิถือครองที่ดิน
ปัญหาของชาวบ้านกับบริษัทเหมืองในจังหวัดเลย
ปัญหาผู้อพยพชาวโรฮิงญา
รวมถึงการส่งผู้ลิภัยกลับประเทศจีน
ขณะที่ภาพรวมสิทธิมนุษยชนทั่วโลก
มีรายงานการซ้อมทรมานมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ประเทศทั่วโลก
ขณะที่ในอีกกว่า สามสิบ ประเทศ
มีรายงานผู้ลิภัยถูกส่งกลับ
ทั้งที่รู้ว่ามีความเสี่ยงเกิดอันตราย

มีลักษณะคล้ายอาชญากรรมสงคราม
สิทธิมนุษยชนกำลังถูกคุกคามอย่างมากในปัจจุบัน
เขาบอกว่าสิทธิมนุษยชนกำลังต้องการการปกป้อง
หลังจากที่หลักการดังกล่าวถูกพัฒนาขึ้น
ในช่วง เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา

โดยเฉพาะกับการโจมตีต่างๆ
โดยในการแถลงข่าวเปิดตัวรายงาน
ที่ทำให้มีผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตจำนวนมาก
โดยปราศจากการรับผิดชอบ
ขณะเดียวกันก็ยังพูดถึงฮังการี
ที่ใช้นโยบายปิดพรมแดนสกัดผู้ลีภัย
ก่อนที่จะพูดถึงจีนในการใช้ข้ออ้างด้านความมั่นคง
ปิดปากผู้เรียกร้องสิทธิมนุษยชน
ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่ง
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน